สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
วันนี้หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ขับรถออกจากบ้านมองไปบนท้องฟ้าอาจจะดูขมุกขมัวหน่อยนะครับ
ไปด้วยสายหมอกบางที่ปกคลุมบนยอดตึก
นี่เป็นสัญญาณการอ่อนกำลังของลมหนาวที่เข้ามาเยือนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศโดยรวมทั่วไทยก็จะเริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อย
หลังจากนี้นะครับหมอกในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แดดจะแรงขึ้นแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ
ในระยะนี้ในช่วงเช้าช่วงค่ำยังคงได้เจอกับอากาศหนาวเย็นอยู่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตามที่สูงตามยอดดอยยอดภูต่าง
เพราะว่าปัจจัยหลักยังเป็นเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ
ปกกลุ่มเมืองไทยของเรามาดูดกลืนความชื้นออกไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ทำให้ตอนบนนั้นฝนเมฆหายไปครับ
ส่วนตอนล่างนั้นฝนก่อนหน้านี้ถูกดันลงมา
ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับขึ้นไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางจนถึงตอนล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองในช่วงสุดสัปดาห์หน้านะครับ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมหนึ่งนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปจะสามารถพัฒนาความระลมอย่างต่อเนื่อง
สามารถที่จะกลายเป็นพายุหนึ่งลูกนะครับ

พายุลูกนี้จะพัฒนาความรุนแรงต่อเนื่องนะครับ
แต่ว่าจะเคลื่อนที่อยู่ตรงนี้แหละครับไม่ยอมไปไหน
เพราะว่าจะไปดึงเอาลมหนาวจากประเทศจีนลงมาค่อนข้างแรงละทีเดียว
ซึ่งลมหนาวนี่แหละครับถือว่าเป็นบทบาทสำคัญ
ลักษณะอากาศเมืองของเราในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หน้านะครับ
แน่นอนก็จะทำให้อากาศบริเวณทางตอนบนของไทยนั้น
มีอากาศหนาวเย็นกว่าช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับ

ถือว่าเป็นพายุที่มีกำลังค่อนข้างแรงทีเดียว
ต่างกันมากน้อยแค่ไหนให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้นะครับ
นี่คือการคาดการณ์ลักษณะอากาศในวันพรุ่งนี้
ก็จะพบว่าพื้นที่สีฟ้าครับ

แตะเมืองไทยอยู่ที่ประมาณ๑๐๒๐กว่านะครับ

พายุยังคงก่อตัวในบริเวณพื้นที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

มีการแผลลงมาปกกลุ่มจนถึงตอนกลางของประเทศนะครับ
ซึ่งจะสังเกตว่ามีเลข หนึ่งพันสามสิบ อยู่ในแถวบริเวณประเทศเวียดนามประเทศลาว
นั่นก็หมายความว่าการแผลลงมาในครั้งนี้ถือว่าค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
แล้วก็ความถี่ของเส้นถ้าหากเป็นแบบนี้จริงเนี่ยนะครับ
ก็จะทำให้เกิดลมแรงเกิดขึ้นได้ในพื้นที่

เรื่องของความหนาวเย็นเมืองไทยจะตรงตามนี้หรือเปล่า
ก็ติดตามพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ